ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปเจียงใหม่ครับ
เพราะว่าเชียงใหม่นี่เปิ้ลชอบจัดงานที่แบบ

เป็นกิจกรรมดีนะที่ทำให้กับสังคมนะครับ
ไปดูนี่เลยชมรมช่างศักดิ์ลายจังหวัดเชียงใหม่
รวมตัวกันสักลายให้กับผู้ใช้บริการ
แต่ว่ารายได้ในการที่ศักดิ์นั้นนะครับ

ไปมอบให้กับเด็กกำพร้าบ้านเด็กดีในอำเภอสันสายนะครับ
นี่แหละครับชมรมช่างศักลายจังหวัดเชียงใหม่
กว่า สามสิบ คนจัดงานรอยสักเพื่อการกุศลภายใต้ชื่อว่า

ปันน้ำใจฮื้อน้องเจ้า
ที่ร้านเสี่ยวสันติธรรมพลาซ่าตะมนต์ช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ
โดยที่มีคนวัยโจเนี่ย
แล้วก็คนที่รักลวดลายการศักดิ์เนี่ย

ค่าบริการสักลายขนาดรอยสักหนึ่งฝ่ามือ
ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ถ้าคุณศักดิ์สักสิบฝ่ามือก็ เก้าพัน กว่าบาท
ถ้าคุณสักสักยี่สิบกว่าฝ่ามือ ก็สองหมื่นเนี่ยประมาณ
ฝ่ามือไม่เหลือที่แล้วล่ะ
ตัวเลยนะฮะแต่ว่ารายได้ทั้งหมดนี้นะครับ
นำไปมอบให้กับสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าบ้านเด็กดี

เพื่อสมทบทุนจัดซื้อที่ดินของสถานสงเคราะห์
เพราะปัจจุบันเช่าที่เอกชนอยู่
นอกจากนี้ยังช่วยสมทบทุนการศึกษาน้องๆ
ชีวิตในบ้านเด็กดีด้วยนะครับ
โดยที่ปรึกษาคณะกรรมการชมรมช่างศักดิ์เชียงใหม่
คือคุณพี่กรวิทย์ใจใสบอกว่า
งานนี้นะนอกจากจะสร้างความสามัคคีในหมู่สมาชิกแล้ว
ยังทำความดีเพื่อสังคมร่วมกัน

ก็นำมอบให้กับบ้านเด็กดีนี่แหละครับ
แล้วก็ทิ้งท้ายว่ารอยสักไม่ได้ทำร้ายใคร
คนจะดีหรือไม่ดีไม่ได้เกิดจากการสักลาย
แต่ทุกคนสามารถทำความดีเพื่อสังคมได้
อ่าเปลี่ยนแนวความคิดสร้างแนวความคิดใหม่
บางคนเห็นบอกโอ้โหสักลายมาเต็มตัวน่ากลัวหรือเปล่า
จริงคุณพี่เขาบอกมันอยู่ที่ใจฮะ
บางคนก็ไปเปลี่ยนใจกระทันหันนะคุณเคยเห็นไหม
ตอนแรกจะไปศักดิ์มังกรโอ้เดี๋ยวไปศักดิ์มังกร
ออกมาจากโรงศักดิ์ร้านศักดิ์ก็
ทำไมเป็นแค่ผีเสื้อ เดี๋ยวค่อยมาเติม
บางคนไม่มีปีกด้วย ตัวมีแค่ตรงกลางมีหนอนตัวเดียว
แล้วค่อยไปเติมใหม่อีกนะฮะแล้วแต่คนชื่นชอบไลน์นะ